หกมกราคมของทุกปีเป็นวันครูแห่งชาติ
นะครับครูไอซ์พิการตาบอดนะครับแต่ว่าหัวจิตหัวใจนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยวิญญาณของความเป็นครู
ติดตามจากรายงานของคุณปิยชาติคงถิ่น
ผมว่าครู คงจะเหมือนกับคำที่ ใครเคยเปรียบไว้
เปรียบเหมือนเทียนส่องแสงสว่าง

ส่องให้เด็กจากที่ไม่รู้ได้รู้
ให้รู้ว่าสิ่งไหนมันสว่าง
ปีแล้วที่ครูไอซ์ดำเกิงมุ่งธัญญา

ทำหน้าที่พร่ำสอนสิทธิ์ในฐานะครู
อาชีพที่ใครหลายคนเปรียบเปลยว่าเป็นเหมือนดั่งดวงประทีป

แม้ครูไอซ์จะมีข้อจำกัดสายตามองไม่เห็น
แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคในการสอนนักเรียน
เพราะหัวใจของครูไอซ์ยึดมั่นด้วยอุดมการของคำว่าครู
การที่นักเรียนเรียนกับผมไปอาจจะไม่ใช่คนเก่งที่สุด
แต่สิ่งที่ผมอยากฝากไว้
ก็คืออยากให้นักเรียนเป็นคนที่ ขยัน
พยายามหาความรู้อยู่ตลอดเวลา
ขณะผมมาเป็นครูเองผมก็ต้องเรียนรู้ตลอดเวลา
อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ให้สังคมไทยมีเลย
เพราะว่าลูกศิษย์ของผมก็จะโตไปเป็นอนาคต
ผมอยากให้เป็นคนที่รับผิดชอบ
ทำอะไรให้นึกถึงคนอื่นบ้าง

กว่าครูไอซ์จะเป็นครูสอนวิชาภาษาอังกฤษ ที่โรงเรียนศรีสุริโยไทย เขาต้องก้าวข้ามความบกพร่องของตัวเอง จนสามารถ

จนสำเร็จการศึกษาเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
จากคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย

เขาต้องเผชิญกับความท้าทาย
ว่าจะสามารถสอนคนตาดีได้หรือไม่
แต่ครูไอซ์ก็พิสูจน์ให้เห็นว่า
เขาสามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับลูกศิษย์

พอเขาเริ่มสอนเริ่มพูดไปเรื่อย

เขาเป็นครูที่ต่างจากครูทั่วไปนะคะ
แม้ว่าเขาจะมีข้อบกพร่องในร่างกายอย่างนี้
แต่ว่าการสอนเขาคือเต็มร้อยจริงอะค่ะ
แล้วก็เขาจะสามารถสอดแทรก
ทำให้เด็กแบบการสอนไม่น่าเบื่อ
ทุกคนก็จะแบบเฮ้ยอยากเรียนจังเลยอะแบบ
ทำไมครูไอซ์สอนดีจังเมื่อไหร่ครูไอซ์จะมา
วันนี้ไปรับครูไอซ์ดีกว่าหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะ

ครูไอซ์จะต้องเตรียมการสอนแตกต่างจากครูคนอื่นๆ
เพราะเขาต้องเปลี่ยนจากหนังสือเรียนตามปกติ
และออกแบบการเรียนให้เหมาะสม

อันแรงกล้าของครูไอซ์

และเป็นแรงผลักดันให้กับครูหลายคน
ได้ทำหน้าที่สอนสิทธิ์ให้ดีที่สุด
ครูไอซ์เองจะมองว่าสิ่งที่เขาทำคือเรื่องธรรมดา
เป็นแค่ครูคนหนึ่งที่ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่
ผมก็อยากจะฝากว่าขอให้ครูทุกท่านนะครับ

ผมเชื่อว่าทุกท่านมีจิตใจที่งดงามอยู่แล้ว
ก็ขอให้ยืนหยัดทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
แล้วความภูมิใจความสุขมันต้องมาแน่นอนครับ
อย่างน้อยมันก็เป็นความสุขที่เราได้รับ
เราได้เสียสละเราได้ให้ครับ
ไม่ว่าใครจะนิยามครูว่าเป็นดั่งดวงประทีบ

ครูไอซ์เองก็อาจจะเป็นแสงสว่างเล็ก
อาจมองไม่เห็นด้วยสายตาและยากจะหาคำนิยาม
เพราะเขาคือครูผู้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา
และมุ่งมั่นที่จะคอยส่องแสงสว่างนำทางสิทธิ์
ให้ไปถึงฝั่งฝัน